ประธานที่ปรึกษาผู้ว่ากทมนะครับ
ยืนยันว่าจะเดินหน้าจัดระเบียบแผงค้า
ที่มีการตั้งร้านบริเวณฟุตบาทหรือว่าทางเท้าเนี่ยต่อไปนะครับ

และถ้าหากว่าผู้ค้าไม่ยอมย้ายไปยังพื้นที่ใหม่

จะดำเนินคดีตามกฎหมายเด็ดขาดด้วยนะครับ
นายวัลลบสุวรรณดีประธานที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
เปิดเผยว่ากรุงเทพมหานครหรือว่ากทมนั้น
ก็จะเดินหน้าจัดระเบียบแผงค้าบริเวณทางเดินเท้าอย่างต่อเนื่อง
จะยึดตามกฎหมายพระราชบัญญัติการจราจรทางบกปี สองพันห้า
และความเดือดร้อนของประชาชนคนที่ใช้ถนนแล้วก็สัญจรไปมา
ออกมาชุมนุมประท้วงและไม่พอใจการจัดระเบียบของกทม.

ประธานที่ปรึกษาผู้ว่ากทมบอกว่าก่อนหน้านี้พูดคุยแล้วก็เจรจากันแล้วถึงสี่ครั้ง
หากไม่ยอมย้ายไปขายในพื้นที่ที่กรุงเทพมหานครจัดหาเอาไว้ให้
และยังออกมาชุมนุมอีกจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายโดยจะไม่ละเว้น
ด้านผู้ค้าก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
นี่คือสิ่งที่ประธานที่ปรึกษาผู้ว่ากทมกำชับเอาไว้
ขณะที่กำลังเจ้าหน้าที่เทศกิจก็ตรึงกำลังต่อไป
กว่าจะไม่มีผู้ค้าเพื่อดูแลความเรียบร้อยบริเวณดังกล่าวนะครับ
คุณผู้ชมครับที่ผ่านมากทมได้ดูแลจัดสถานที่ขายที่เหมาะสมให้ใหม่
ในหลาย ๆ พื้นที่พร้อมหาพื้นที่รองรับ ทั้งในการบริหารจัดการของกทม และก็ของเอกชน
ประกอบไปด้วยกลุ่มกรุงเทพกลางจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ แผง
กลุ่มกรุงเทพใต้ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด แผง
กลุ่มกรุงเทพเหนือ หกร้อยสี่สิบเก้า แผง
กลุ่มกรุงเทพตะวันออก สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า แผง
กลุ่มกรุงทนเหนือ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด แผง
และกลุ่มกรุงทนใต้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แผง
รวมแผงค้าทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าร้อยสามสิบแปด แผง
หากผู้ค้ามีความประสงค์จะทำการค้าในพื้นที่ที่จัดไว้รองรับ
สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ฝ่ายเทศกิจสำนักงานเขตพื้นที่นะครับ